ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camera.
ยากที่ใครจะตามทัน
สนับส

ดีที่สุดคือการให้ไม่

น

แล้วก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะกำลังสงสัยว่า
ตกลงของฉันเนี่ยได้รับการโอนคืนแล้วหรือยัง
กสิกรเองคือช่วงตี๒ถึงตี๕
ของการขึ้นวันใหม่วันที่สิบสองคือเมื่อวานนะคะ

เพราะว่าคนก็เข้าไปทวงถามค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
บางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองโดนนะคะ

แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการเราก็ลองย้อนกลับเข้าไปดู
ยังเป็นคำชี้แจงเดิมที่กสิกรใช้นะคะ
แล้วก็คอมเมนต์หรือว่าคำที่เข้าไปทวงถาม
มีประมาณสักแปดร้อยกว่าคอมเมนต์ได้แล้วนะคะ

ก็มีสักประมาณห้าร้อยกว่าในการแชร์คำชี้แจงไป
ซึ่งก่อนเข้ารายการวันนี้เราพยายามคุยกับทางธนาคารกสิกร
ซึ่งทางธนาคารทราบดีนะคะว่าวันนี้ถามตรงเนี่ยจะคุยเรื่องนี้กัน

ไม่ว่าจะร่วมรายการหรือแค่โฟนอิน
เพื่อเข้ามาตอบคำถามให้สิทธิ์ด้วยนะคะ
แต่ว่าทางธนาคารไม่ได้ใช้สิทธิ์นั้น

คือหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่กำลังดูอยู่นะคะ
ตกลงผมจะได้รับการโอนคืนหรือยัง
แต่ตอนนี้เท่าที่คุยกับเราเมื่อสักครู่นี้
คือยังไม่ได้รับขาเข้าที่เขาโอนคืนเข้ามา

เป็นคนที่วันนี้การให้ความเห็นทางกฎหมาย

บอกว่ามีช่องทางที่อาจจะฟ้องเรียกร้องจากธนาคารได้
วันนี้นะคะท่านหนึ่งทนายความที่ว่าคือ
ทนายความรณรงค์แก้วเพชรนะคะส่วนผู้เสียหาย

คุณปียนัทตอนขาออก

ผมโดนไป ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ
กี่ครั้งคะเป็นเป็นกี่เป็นกี่จำนวนหรือทีเดียวเลย

ตอนตอนเช้าประมาณหกนาฬิกา

ใช่ครับเห็นข่าวก่อนแล้วกลับมาเช็คของตัวเอง

โดนครั้งเดียวห้าร้อยห้าสิบใช่ไหมคะเอ่อ
ตามคำชี้แจงเนี่ยนะคะทางธนาคารบอกว่า
เป็นความผิดพลาดในการตัดค่าธรรมเนียม
บัตรเดบิตชิปคาร์ด
ครับ ของเราใช้บัตรอะไรคะ อ่าเป็นบัตรเดบิตครับ

ทางธนาคารเขาก็มีผลิตภัณฑ์บัตรต่างของเขาเนี่ยเยอะนะคะ

คือถ้าเรียนไม่ใช่ลูกค้าบัตรใดบัตรหนึ่งนะคะ
พอฟังของคุณปียนัท
เหมือนจะไม่ค่อยเข้าเหมือนจะไม่ใช่
คือผมเห็นข่าวแล้วผมก็รอลุ้นนะครับ
ว่าผมเป็นผู้เสียหายหนึ่งในนั้นหรือเปล่าเมื่อวานเนี่ย
คือพอตกเย็นแล้วเห็นมีคนไปคอมเมนต์กันว่า

สงสัยว่าผมจะโดนหักจริงๆ

ไม่แต่ว่าถ้าคุณไม่ใช่บัตรที่เขาชี้แจงเนี่ย

บัตรเดบิตแถบแม่เหล็กอันนี้ไม่เกี่ยวนะไม่ได้คืนนะคะ
หรือว่าเป็นลูกค้าที่ผูกบัตรเครดิตกับบัญชี

ซึ่งวันนี้ไม่ร่วมรายการไม่ไม่ไม่ทราบว่าผมเป็นบัตรประเภทไหนเหมือนกัน

แต่ทีนี้ขออีกทีนึงนะคะคือเราไม่แน่ใจว่าคุณเข้าข่าย

ทีนี้พอเข้าไปอ่านข่าว
ยังไงคะเราเจอลักษณะเดียวกันกับคนอื่นบ้างไหม
คือของบางคนก็บอกว่าโดนหักครั้งเดียว อืม
บางคนก็บอกว่าโดนหักสองรอบ

ก็มีทั้งที่ได้รับคืนแล้วก็ไม่ได้รับคืน

ผมใช้ของธนาคารกสิกรที่เดียวเลย
เป็นรอบปีที่เขาต้องตัดคุณอยู่แล้วป่ะคะ?
คือปกติคือตอนแรกคือผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ

แต่คือพอได้เห็นข่าวเมื่อวานก็ตกใจเหมือนกัน

ใช่ครับว่าเราเป็นฝ่ายที่โดนหักหรือเปล่า

เห็นบอกว่าล่มนี่ ผมไปตามข่าวดูนี่ใช่ใช่ใช่
แรกเนี่ยนะคะหน้าเพจของทางกสิกรเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คือก็มีคำชี้แจงอาจจะแตกต่างกันบ้างในแต่ละการตอบในแต่ละรอบนะคะ
แต่ว่าพอผ่านไปไม่นานมากนัก
ก็จะใช้วิธีการตอบโดยใช้ข้อความเดียวกัน
ซะเป็นส่วนใหญ่ในการแปะแปะแปะเข้าไปนะคะ

ทีนี้ตอนแรกข่าวก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก
จนกระทั่งทนายทนายรณรงค์
มาชี้โพรงให้เขาฟ้องกันเหรอคะหรือยังไงคะ?
มันต้องฟ้องสิมันมีความเสียหายเกิดขึ้นน่ะ
ประชาชนเดือดร้อนถ้าไม่เดือดร้อนเขาจะไปหาเพจกสิกร

คุณจอมขวัญโดนเอาเงินในกระเป๋าไปสองร้อยคุณจอมขวัญ

ไม่เฉยแต่แต่ดิฉันก็รอดูขอคำชี้แจง

แล้วมันโทรไม่ติด เดือดไหมโทรไม่ติดเนี่ย
จังหวะนั้นคงเดือดแต่ก็เข้าใจได้เพราะคนกระหน่ำโทร
ถ้าเราไม่โวยวายเนี่ยเราจะได้เงินคืนเร็วไหม
คือบางคนเขาเตรียมเงินสำหรับไว้ซื้อข้าวกินวันอาทิตย์
มันมียอดเงินแค่นั้นพอดิบพอดี
มันโดนหักไปอะไอ้ตรงส่วนนี้ ทางธนาคารจะช่วยเหลือยังไง
มันจะบังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอคะทนาย

ไอ้ความว่าบังเอิญแต่มันเสียหายอะเงินมันหายอะ
อันนี้ไม่ใช่ว่าโอนเงินผิดด้วยความผิดพลาดของเรานะ
ธนาคารทำผิดเองอะ รับผิดชอบแค่โอนเงินคืนเหรอ อ่า
เอาจะให้เขาทำยังไงคะเขาเอามาเขาก็คืนไงคะ
แต่เขาเอาไปแล้วเอาเงินของเราไปแล้วโดยไม่มีสิทธิ์

เราถอนไม่ได้อะทั้งที่เป็นเงินเราเงินที่เราหามาเองอะ
มันเกิดตีสองถึงตีห้ามันเขาก็ค่อยทยอยมันจะปุ๊ดปั๊ด
แต่มันไม่ได้ว่าสองโมงเช้าปุ๊บก็โอนคืนเลยนะ

เดี๋ยวคือเป้าหมายที่ทนายออกมาให้ความเห็นเนี่ย

คือที่เขียนไปเนี่ยต้องการให้ผู้เสียหายทำอะไรบ้าง
ต้องการให้ผู้เสียหายดำเนินคดีกับธนาคารเลย

เรื่องยักยอกทรัพย์หรือความผิดตามพรบ.
ธนาคารพาณิชย์ก็ตามแต่

ถ้าฟังอยู่หรือดูอยู่ต้องดำเนินการให้
อย่างน้อยต้องมีคำตอบให้ผู้บริโภคอย่างเรา

ดิฉันรู้สึกว่าทนายเหมือนเดือดเนื้อร้อนใจกว่าคุณปียนัทอีก
คือคนถามมาทางเราเยอะ
ว่าทำยังไงดีทำยังไงดี
โทรมาหาเราเราก็บอกเฮ้ยใจเย็นๆ

เราก็ต้องช่วยกันกระทุ้งไงเพื่อให้เขาคืนเงินให้เร็วที่สุด
ดิฉันเป็นลูกค้าที่ ที่ไม่ได้สิทธิ์ในการโอนคืนนะคะคือไม่ใช่บัตรที่เขาบอกว่ามันมีความผิดพลาดเนี่ยเอ่อเดี๋ยวเอางี้คือดิฉันเป็นคนที่ได้รับความเสียหายจากความผิดพลาดของธนาคารแต่ทันทีที่เขารู้ข่าวเขาโอนกลับเข้ามาปุ๊บ

ดิฉันได้รับความเสียหายแค่ไม่กี่ชั่วโมง
ฉันยังจะต้องรักษาสิทธิ์แล้วก็ไปฟ้องอย่างนั้นอีกเหรอคะ?

มันไม่มีความรับผิดชอบเกิดขึ้นตามมาภายหลัง
มันเสียหายคุณจอมขวัญก็ยังพูดอยู่ว่ามันเสียหาย
ถ้ามันไม่เสียหายเขาจะโอนเงินกลับคืนมาทำไม

ในความผิดพลาดของการบริหารธนาคารพาณิชย์เนี่ย
ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค

หรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องต้องลงมาตรวจสอบ

มีการฟ้องกลับดำเนินคดีกับตัวผู้บริหารธนาคารไหม

หรืออยู่ในหรือต้องมีการตรวจสอบอะ

คนที่ได้รับการโอนกลับมาภายในค่ำเมื่อวานนี้ตามที่เขาบอก
ฉันต้องไปเสียเวลาไปหาสคบ.

คือเอาล่ะมันมีความเสียหายแต่เขาโอนคืนทันทีนะ
ผมอยากให้คนไทยรู้จักสิทธิ์ของผู้บริโภค
รู้จักว่าถ้ามันมีความผิดพลาดจากผู้ประกอบการเนี่ย
มันต้องมีบทลงโทษกับผู้ประกอบการ
ไม่ใช่ว่าเอาเงินคืนมาแล้วจบเรื่องเพราะว่าเงินมันน้อย
แต่เขาเขาก็ขออภัยนะ

จะฟ้องคดีอาญาจะปรับทางอาญา
ก็ต้องว่าไปเพราะกฎหมายก็เปิดช่องให้ทำได้อยู่
แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะทำหรือไม่
หรือจะปล่อยไปเพราะเห็นเป็นธนาคาร

ว่ามันมีช่องมันอะไรยังไงผิดอะไรบ้าง
คือจริงแล้วก็อยากให้ธนาคารชี้แจงนิดนึงนะครับ
ว่าเคสไหนเป็นอะไรยังไงนะครับ
อย่างผมก็รอลุ้นอยู่ว่าธนาคารจะออกมาชี้แจงยังไง
แต่เขาก็ชี้แจงแค่ทางเพจเขา
ไอ้ทีตอนคุณหักหักออกไปได้แต่ไอ้ที่ผมจะได้คืนหรือเปล่า
อย่างถ้าที่ฉันจะใช้เพิ่มเติมเนี่ยนะคะในกรณีของคุณปียนัท

ถ้าฉันเอาสิ่งที่ชี้แจงผ่านมาทางโปรดิวเซอร์รายการ
คือมันจะมีการตัดค่าธรรมเนียมรอบปกติ
ตัดเมื่อครบปีนะคะซึ่งกรณีนี้เนี่ยที่ตัดเมื่อครบปีเนี่ย
เขาก็จะไล่เรียงมาว่ามีบัตรอะไรบ้างนะคะ
ถ้าเข้านะถ้าเข้าเดี๋ยวไม่กล้าตัดสินใจให้แต่ว่าถ้าฟังจากคำตอบ
ปุ๊บ เขาไม่ได้โอนคืนเนี่ยนะครับ

เพราะเขาต้องโดนรอบปีจริงนะคุณปียนัทอย่างนี้

ไม่ต้องไปถึงขนาดว่าค่าตกใจใช่ไหม

คนที่ไม่เสียหายไม่มีสิทธิ์ดำเนินการ
แม้ว่าตอนแรกจนถึงตอนนี้คุณปียนัทยังไม่แน่ใจแล้วว่าตัวเองจะต้องได้คืนหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไงหน่วยงานรัฐต้องเข้ามาจี้
ว่าแล้วตกลงว่ากรณีนี้มันผิดหรือมันถูกยังไง

หรือไม่หน่วยงานรัฐที่กำกับดูแลต้องรีบออกประกาศหรือคำสั่งออกมาสิ

เอามาดิฉันอ่านให้ดิฉันว่าของคุณปียนัทไม่ได้คืนหรอก

ต่อให้ได้รับเงินคืนแล้ว

ไปแจ้งความตำรวจธรรมดาหรือรวมตัวกันไปร้องธนาคารแห่งประเทศไทย
ทำทุกอย่างเลยครับ ให้เห็นว่าผู้บริโภคก็ไม่นิ่งเฉยกับเรื่องนี้

ตกลงว่าการที่แบงค์เนี่ยเอาเงินเราไปโดยเราไม่อนุญาตอะ

เอาเงินเราไปเนี่ยผิดฐานยักยอกทรัพย์หรือไม่
ประเทศเราตั้งแต่ตั้งมายังไม่เคยมีคดีนี้ขึ้นสู่ศาลฎีกา
ผลักดันคดีนี้ซะให้เป็นตัวอย่าง

ดิฉันอ่านตอนแรกก็ตกใจนี่ยังย้ำว่าจะเป็นยักยอกอยู่เหรอคะ
ยักยอกเลยเหรอ ให้ศาลตัดสินดีว่าทุจริตหรือเปล่า

โทษดิฉันไม่ได้หมินเงินน้อยนะแต่ว่าหลักร้อยเนี่ย

บาทหนึ่งเอาของผมไปก็ผิดกฎหมายยักยอกทรัพย์แล้ว
แต่เจตนาคุณเข้าหรือเปล่า

ดิฉันไม่ได้เงินจากกสิกรสักบาทเลยเนี่ยนะคะ

คือเขาไม่ยักยอกหรอกค่ะใครจะไปตั้งใจคะ

หน่วยงานที่กำกับดูแลธนาคาร

ไม่ใช่ปล่อยให้ผู้บริโภคเนี่ยตั้งคำถามสงสัย

เดี๋ยวขอพักสักครู่ขอพักสักครู่
ถ้าทางฝ่ายสื่อสารองค์กรของธนาคารนะคะ
อยากจะชี้แจงนะคะว่าเอ๊ะทนายรณรงค์ทำให้เรื่องมันใหญ่
ขยายวงไปหรือเปล่ามีความเข้าใจผิดอะไรไหม
คุณปียนัทจริงดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าคุณปียนัทไม่ได้คืนหรอก
คือถ้าดูรายการอยู่นะคะเราอยากจะชี้แจงโทรกลับเบอร์เดิมที่เราโทรคุยกัน
เมื่อช่วงบ่ายได้เลยขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ถ้าจะฟ้องถ้าจะให้ใหญ่สร้างมาตรฐานเป็นบรรทัศน์เนี่ยนะคะ

ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ
อาจจะยังไม่ได้รับเรื่องในรายละเอียดนะคะ
เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่ได้ขอความเห็นจากทางสคบนะคะ
แต่ทีนี้สคบเป็นช่องทางหนึ่งที่ทนายรณรงค์คิดว่าควรจะใช้

จำเป็นครับ แต่ถ้าเขาอยากจะทำก่อนที่เจ้าทุกข์จะไป

คุณดูในข่าวไม่รู้เหรอคนเสียหาย

ถ้าไม่มีใครไปเลยเนี่ยปล่อยให้สคบทำเองได้ไหมคะ?

แต่สมมุติสคบรู้นะแต่ไม่มีใครไปเลย
ต้องมีผู้เสียหายต้องมีคนไปยื่นเรื่องให้เขา

สคบก็ต้องตั้งกรรมการสอบจะดำเนินคดีอาญา

ทางอาญาก็ต้องดำเนินการจะปรับจะเอาเข้าคุกก็แล้วแต่

เมื่อสักครู่นี้ทางทนายรณรงค์บอกมีอยู่สองสามทาง

ใช่ค่ะที่น่าจะมีความผิดเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

ทำไมมันเข้ายักยอกทรัพย์อะคะเดี๋ยวไม่มีความรู้ทางกฎหมายเท่ากันนะคะ

ก็ต้องยื่นหาประเด็นยื่นไปให้สารได้ตีความว่ากรณีแบบนี้
กรณีที่ธนาคารเอาเงินของผู้บริโภคผู้ฝากเนี่ยไปเป็นของตัวเองเนี่ย

สคบต้องเป็นหัวหอกในการฟันทะลวงเข้าไป
ธนาคารจะได้กลัวบ้างเวลาทำแบบนี้
ถ้ามันเป็นแค่การผิดพลาดของระบบระบบไม่ได้ตั้งใจ
ถ้าอย่างนั้นสคบก็ต้องมีคำชี้แจงว่าไม่ฟ้องข้อหานี้เพราะอะไร
ไปฟ้องข้อหาอื่นเพราะอะไร หรือฟ้องในคดีทางแพ่งเพราะอะไร
สคบต้องตอบมา เพราะเขามีหน่วยงานเขามีองค์กร
ทำไมถึงเลือกเข้ายักยอกทรัพย์เลยอะคะ
มันไม่มีความผิดอาญาในลักษณะอื่นที่
ผมยังไม่เจอ ผมยังไม่เจอ ผมเจอแต่ข้อหาเนี้ยที่จะปรับเข้ามา
ซึ่งก็ต้องไปดูหลายประเด็นเพราะว่าคุณจอมขวัญอย่าลืมว่า
เราไม่มีข้อมูลอะไรเลย เราแค่รู้ว่ามันผิด
แต่เราไม่มีข้อมูลอะไรเลย ซึ่งสคบสามารถเรียกมาสอบสวนได้ว่า
มันมีอะไรข้างในหรือเปล่า ต้องตอบให้ชัด ถ้าเขาเจอ
เขาก็อาจจะฟ้องถ้าเขาไม่เจอเขาอาจจะไปฟ้องข้อหาอื่น
สคบสามารถฟ้องได้โดยต้องมีเจ้าทุกข์ใช่ ไหมคะ ใช่
ซึ่งอาจจะในมุมมองของทนายก็คือว่าเข้ารักษณะของกฎหมายอาญา
ผิดมาตราที่พูดถึงการยักยอกทรัพย์ ใช่แล้วมีกฎหมายอื่นอีก
อะไรอีกคะ ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติการธนาคารพาณิชย์
ซึ่งมันมีโทษปรับไม่เกินสามแสน อันนั้นจะไปผิดอะไรคะ ก็
บริหารก็คือเขาทำเขาทำแล้วมันเกิดความเสียหายกับประชาชน

มีเท่านี้ครับกับประกาศสคบที่สั่งว่าต้องคืนเงินทันที

แต่ความผิดกับความเสียหายมันเกิดขึ้นไปแล้วไง

ค่ะ เราจะปล่อยให้มันเกิดซ้ำๆเดิมๆไม่ได้
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็มีไม่กี่หน่วยงาน

ผมจะได้รู้แล้วจะไปบอกคนอื่นว่ามันไม่ผิดนะ

ที่ทนายมองว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องถึงกับสร้างมาตรฐานกันเลยเนี่ย
ลองฟ้องกันดูเพื่อขอคำชี้แจงเนี่ยนะคะ
เพราะอะไรเพราะว่าจำนวนคนเสียหายเยอะ

หรือเพราะเขาเป็นเอกชน

ซึ่งมันจะแปลว่าต่อไปถ้าเงินมันหายจากระบบเนี่ย

อนาคตกับวันนี้ใครต้องรับผิดชอบเรื่องพวกนี้บ้าง
มีมาตรการออกมารองรับหรือยัง

แต่ณวันนั้นผมเบิกเงินไม่ได้

แล้วมันหายไปเท่าไหร่ยังไม่ชี้แจงออกมาเลย
ดิฉันไม่ได้จะหมินเงินน้อยนะคะ
แต่ก็ก็เข้ารักษณะเหมือนกับเอ๊ะแต่เขา

ก็ยังไงก็ยังจะยืนยันจนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันว่า

ลองฟ้องลองเรียกร้องดูผ่านสคบ.
ใช่ครับ ต้องทำเนี่ยไม่ทำไม่ได้อะ
เพราะว่าผู้บริโภคเขาเดือดร้อนมากนะ

คอมเมนต์ออกมาแรงมากเลยบอกทำไมทำกับฉันอย่างนี้
หาที่ระบายไม่ได้มาระบายกับเพจผมด้วย

คือคุณปียนัทไม่น่าจะเข้าเป็นผู้เสียหาย

ลักษณะของคนที่ต้องโดนตัดรอบปีมี

ไม่ต้องทำอะไรแล้วใช่ไหมหลังจากนี้ คือเขา
แจงเขาชี้แจงในเพจซึ่งผมไม่ได้ไปกดไลค์
คุณไม่ได้รับการชำระคืนนะผมจะได้ไม่ต้องรอทั้งคืน
แม้ว่าคุณจะไม่ใช่คนที่เสียหายก็ตามเหรอ
ใช่ครับคือมันเป็นสิทธิ์ของผู้บริโภคที่สมควรที่จะรู้หรือเปล่า

คือเขาอาจจะบอกได้ไหมว่าของคุณเนี่ย
ก็มันก็ครบรอบรายปีอยู่แล้วซึ่งลูกค้าก็ต้องน่าจะรู้อยู่แล้วว่า
ของเราต้องจ่ายอยู่แล้วจำนวนนี้
คือถ้าหากว่ามันไม่มีข่าวเกิดขึ้นเมื่อวาน
ผมก็จะไม่กระวนกระวายใจอะไรเลย
ผมก็คงคิดว่าก็คงจะโดนหักอะไรปกติ
แต่พอมีข่าวเกิดขึ้นว่าเฮ้ยคนอื่นก็โดนหัก
แบบว่าหักเกินไปหักเราโดนหักเกินหรือเปล่า
ซึ่งผมไม่เคยเช็คเลยว่าแต่ละปีผมโดนหักเท่าไหร่

อย่างถึงแม้ว่าคุณปีนัทรู้สึกอย่างนี้เนี่ยนะคะ
ทนายความคิดว่าเขายังต้องเรียกร้องอะไรอีกไหมคะ?
ผมว่ามันต้องให้หน่วยงานรัฐเรียกร้องสิทธิ์แทนเขาอะ
เพราะเขาก็ไม่สะดวกที่จะไปดำเนินการ
อย่างน้อยหน่วยงานที่กำกับดูแลธนาคาร
คุณหักตามปกติแล้วคุณไม่ได้โดนอะไรแบบนี้แล้ว

นี่เราไม่ได้เรียกร้องมากเกินไปกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องเรียกความมั่นใจกลับมาให้กับผู้บริโภคสิ
จากที่ทนายความเป็นทนายความมาเนี่ยนะคะลักษณะของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่าง
ธนาคารเอกชนกับลูกค้าเนี่ยเกิดแบบนี้เยอะไหม?
หลายธนาคารไหม มีสถิติไหมคะ ที่ผมรู้ผม
ผมเปิดเผยไม่ได้แต่ที่มาปรึกษาผมเนี่ยมีเงินหลักล้านก็มี

เรื่องเกี่ยวกับการเงินว่าเงินเบิกจ่ายผิดพวกเนี้ย

ที่ผมรู้มีหลายธนาคารยอดเงินหลักล้านด้วย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันก็เรื่องเดิมเขาเป็นหลักล้านเขาอาจจะรู้สึกก็ได้
แล้วคือมันอาจจะเหมือนกับมีความขัดแย้งจริงที่ต้องฟ้องร้องกันเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ เขาขัดแย้งสิเงินเขาหายอะ
ฉันกำลังจะบอกว่าแต่อันนี้จำนวนเงินเนี่ยเขาตอบสนองทันทีโดยการโอนคืนนะ
แล้วก็ชี้แจงก็ยังต้องฟ้องอยู่เหรอ?
ต้องฟ้องสิครับ เพราะว่าเพราะว่าเนี่ยมันคนมันโดนเยอะ
พอเดินเยอะเนี่ยเขามีการไปโพสต์ในเว็บไซต์ในอะไรกันเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยไม่รู้ว่าที่โอนเงินคืนมาเป็นเพราะว่าผู้บริโภคไป
ไปโพสต์อะไรพวกนี้หรือเปล่าถึงยอมคืนโดยเร็วอะ
ถ้าเราไม่ค่อยตื่นตัวในทางกฎหมาย

ตั้งแต่ต้นรายการคือทางธนาคารกสิกรไทยเนี่ย
ทราบว่าถามตรงจะจัดเรื่องนี้นะคะ
เราก็ให้สิทธิ์กับทางธนาคาร
ว่าต้องการจะชี้แจงในลักษณะไหนหรือไม่

ว่าทางธนาคารมีปัญหา
เพราะว่าเกิดการตัดค่าธรรมเนียมบัตร
แล้วก็คืนเงินเข้าบัญชีให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว
ในช่วงเย็นของวันเดียวกันนะคะ
ซึ่งธนาคารก็ขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น
ฉันชี้แจงแค่นี้แทนกสิกรนะคะ
ส่วนอันนี้ทนายบอกว่ามันมีลักษณะแบบนี้อยู่

เพราะตอนนี้ทางเลขาทราบเรื่องแล้วเรียบร้อย

ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะทั้งสามท่านรออยู่ตอนนี้เลยค่ะวันนี้ถามตรงๆลาไปก่อนสวัสดีค่ะ